ประเพณีสงกรานในภาคอีสานให้ความสำคัญกับการส่งน้ำพระพุทธรูปส่งน้ำพระสงฆ์และรดน้ำผู้ใหญ่เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข
ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลให้มีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์
การทำบุญส่งน้ำสงกรานต์ในภาคอีสานมีกำหนดสามวันคือวันแรกเรียกวันสังขารล่วง
วันที่สองเรียกวันสังขารเน่าและวันที่สามเรียกวันสังขารขึ้น
ชาวบ้านเชื่อว่าหากไม่มีพิธีสาดน้ำรดกันอย่างเต็มที่แล้วในปีนั้นฝนจะแล้งทำนาไม่ได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน